สวัสดีครับได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน คู่กัดสะบัดข่าว
เจอกับผมชนะคุณชิสาและคุณจูด้ง ได้ครับ
วันนี้ร้อนจุงเบยคุณชิสา วันนี้ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนเป็นวันคริสมายัน
ไม่มีไม่เคยได้ยินวันวันอะไรนะ เขามีแต่วันคู่ก็เลขคู่วันขี้ก็เลขขี้ ครีสมายัน
แล้วนี่วันคลี่สมายันอะไร ไม่ได้คลี่แคร่อะไรของคุณครีสมายันมันเป็นวันที่กลางวันเนี่ย
ยาวนานที่สุดในรอบปีหกห้าคือตั้งแต่เช้าเนี่ยพระอาทิตย์ขึ้นตั้งแต่ตีห้าห้าสิบเอ็ดนาที
พระอาทิตย์จะตกดินรับขอบฟ้าเนี่ยสิบแปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที
มันก็เลยดูเหมือนกับกลางวันยาวนานที่สุดไง ก็ร้อนนะเด้ นั่นน่ะสิ
ร้อนไหม ใช่ยิ่งร้อนแบบนี้ผู้หญิงเวลาเป็นเมนนี่ก็ร้อนเหมือนกันนะ
ประจำเดือนเขามาเขาอาจจะร้อนรุ่มในใจแต่ยังไงก็ต้องค่อยพูดค่อยจาใจเย็นกันนะ
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายจะร้อนอะไรก็ว่ากันไปเถอะแต่ยังไงซะผมว่าสิ้นเดือนร้อนสุด
ร้อนเงินนะดิ ใช่ ครับ
แต่ไม่เป็นไรอยู่กับเราไม่ต้องร้อนอกร้อนใจส่งไลน์มาคุยกันทั้งรายการได้เลยจ้า วันนี้
ทีวีก็เรื่องราวข่าวสารหลากหลายด้วยมีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
คุณผู้ชมครับเขาว่ากันว่านี่คือเคสแรกของโลกทีมวิจัยไทยพบว่าแมวสามารถแพร่โควิดสู่คนได้
หลังจากแมวมันจามใส่ตรงเป็นไปได้เหรอต้องติดตามฮะ
ถล่มไม่มียั้งหมอลำเสียงอีสานแม่นกน้อยอุไรพรทำการแสดงอยู่ๆโดนพายุถล่มและงานนี้เป็นอย่างไรต้องติดตาม
แห่แชร์หลวงพ่อสายโหดใช้ไม้ตะพดฟาดหัวโยมเหตุไม่ถูกชะตา
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อเดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดได้ คู่ กัด สะบัดข่าว คู่ กัดสะบัด ข่าว
กลับมาเลยค่ะในคู่กัดสะบัดข่าวค่ะ คุณผู้ชมกลับมาในเบรกนี้อย่าลืมนะส่งข้อความไลน์มาทักทายกันด้วยนะจูด้งเนาะ ใช่ครับ
นะฮะสแกนที่หน้าจอได้เลยนะครับเข้ามาพูดคุยกับเรา

คุกเข่าคุกเข่าขอโทษเมีย
ครับแม่คุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปออกกำลังกายกันหน่อยครับกับหนุ่มคนนี้เขาแต่งตัวต้องบอกเลยว่าโอ้โหสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย

นี่ดูดิแต่งมาแบบนี้เดี๋ยวนะถ้าเจอตอนกลางคืนเนี่ยไม่รู้ถ้าเห็นแบบนี้ไม่รู้จะวิ่งหนีหรือจะวิ่งราว
ก่อนทีแล้ววิ่งหนี เลย เออ โอ้โหนุ่งโจงมาเลยอะ ครับ

การคาดีโอเนี่ยมันก็คือการออกกำลังกายแบบเบาย่องอย่างนี้เหรอ

คือปกติคนเราก็จะเดินธรรมดาฟังเพลงไปบ้าง

แถมเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายก็จะเต็ม
โอ้โห ใช่คือได้ทุกส่วนเนาะ
ทั้งแขนทั้งขาทั้งข้อมือ
ยิ่งคุณชนะนี่เก่งมากเลยเรื่องของข้อมือเนี่ย

เขาสะบัดบ่อยคุณชนะสะบัดสะบัดสะบัดเนี้ย

เขาเรียกว่าแค่ขยับก็เท่ากับออก กำลัง กาย ออก กำลังกาย

ถึงได้มาสะบัดข่าวอยู่ตรงนี้แหละ

แต่บางคนถ้าอยากจะได้แฟนแบบที่ตรงปกตรงใจ

ไปขอแบบนี้แล้วก็ยื่นรูปให้ดูใช่ไหม

คือเวลาที่เขาหอกันเนี่ยก็อาจจะแบบเรียกชื่อ
หนูอยากได้คนชื่อแดงนะอายุเท่านี้

แต่คนนี้ครับนี่เอารูปไปให้แบบนี้เลยครับ

คนนี้นะ ท่านนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดเมตตา เออ
ส่งคนนี้มาเป็นคู่ที

ถ้ามันของง่ายอย่างนี้ดิฉันจะขอเงินขอทองเลยล่ะ

ผมเหรอเฮ้ยเพื่อนผม อ่าคนเดิมอะดิ

ขอให้ออกไปเที่ยวกับเพื่อนหน่อยได้ไหมไม่เคยได้หรอก
โดนขังอยู่แต่ในบ้านก็ขอแฟนเหมือนกันเปล่า

อันนี้ขอแฟนแล้วแฟนห้ามออกไปเที่ยว
ก็รู้อยู่ขอแล้วไม่ได้จะขอทำไม
ก็อยากจะไปบ้างเรื่องของเรื่องกับวันจันทร์
ตั้งแต่วันศุกร์ก็พาแฟนไปปล่อยนกปล่อยปลาตลอด
เขาก็ขอบ้างดิวันศุกร์แล้วผ่านมาเสาร์อาทิตย์
ช่วยปล่อยช่วยปล่อยแฟนเนี่ยไปหาเพื่อนบ้างได้ไหม
เออที่ผ่านมาทำบุญมาหมดแล้วปล่อยทุกสิ่งทุกอย่าง
เสาร์อาทิตย์ขอปล่อยให้มีเวลาเป็นของเราบ้าง
แฟนก็บอกเลยปล่อยปล่อยไปแล้วอย่ากลับมาอีกนะเท่านั้นแหละ
เรียบร้อยไม่ไปไหนเลยก็ว่ากันไป

ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
กลับมาในเบรกนี้พูดถึงเรื่องของสัตว์กันหน่อยเป็นอะไรที่ตื่นตระหนกอยู่เหมือนกันพอไปอ่านข่าว คือพาดหัวมาตกใจแมวสามารถแพร่เชื้อโควิดสู่คนได้
เรื่องนี้มันทิ้งจริงเท็จยังไงต้องไปติดตามกันหน่อยนะครับ
เขาว่ากันว่านี่อาจจะเป็นเคสแรกของโลกก็เป็นได้
นี่ครับทีมวิจัยมอนะฮะหรือว่ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เขามีการเปิดเผยเคสแมวแพร่โควิด สิบเก้า สู่คน
พบว่าเป็นสัตวแพทย์ถูกแมวมันจามใส่แบบตรงเมื่อช่วงสี่สิงหาคมสองพันห้า
คือเรื่องนี้มันจริงมันก็เป็นมานานแล้วแต่เรื่องของเรื่องทางทีมแพทย์เขาก็ทำการวิจัยแล้วก็ไล่เช็คที่มาที่ไปรวมถึงหลักฐานต่าง
แล้วค่อยมาเผยแพร่รายงานนี้

ที่โรงพยาบาลเนี่ยแล้วก็พาแมวมาด้วย
แมวเองนะฮะก็ถูกส่งไปตรวจ

แล้วเขาบอกว่าในช่วงระหว่างตรวจเนี่ย

อาจจะต้องมีการแบบว่าเอาไอ้ไม้นั่นน่ะ

เข้าไปในจมูกแมวแล้วแมวมันจามใส่

สัตวแพทย์เขาใส่แค่

ไม่ได้มีเฟสชิลไงไม่ได้มี
ส่วนที่ป้องกันดวงตรงดวงตาอะไรแบบนี้

คุณชิสาฮะและจากการวิเคราะห์ก็

เขาบอกว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันระหว่าง
การติดเชื้อของสัตวแพทย์หญิง

สันนิษฐานว่าน่าจะติดมาจาก

ก็คือเรื่องของระยะการฟักตัวของโรคครับ

เชื้อจะฟักตัวอยู่ราวหนึ่งสัปดาห์ครับ

วันครับซึ่งก็มีความสัมพันธ์

ใช่ค่ะแล้วนักวิจัยเขายังบอกเอาไว้ด้วยว่า

ที่อาจจะชี้ให้ได้ว่า
แมวสามารถแพร่โรคมาสู่คนได้

มันเป็นไปได้ยากมากนะครับ
ที่โควิดเนี่ยมันจะแพร่

เกิดขึ้นได้น้อยมากแต่ด้วยความที่ว่า

มีการไล่เช็คเรื่องของสายพงสายพันธ
เลยนะแล้วเท่าที่ไปดูสายพันธุ์

ผลของแมวที่บอกว่าเป็นบวก
มีการติดเชื้อโควิดเนี่ย

จริงหกสี่มันก็เริ่มไกลแล้วล่ะนะ

คงจะนึกได้คงจะจำได้ว่า

ความรุนแรงมันก็น้อยกว่าไอ้เดลต้า

เลี้ยงแมวอยู่บ้านไม่เอาไปปล่อยวัด
แล้ว ไม่ต้องทำขนาดนั้นนะครับมันเป็นไปได้น้อยมาก อย่าเพิ่งใจเย็น

รักษาความสะอาดเอาไว้รับรองปลอดภัยอย่างแน่นอน
เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังกันเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บไม่ว่าจะเป็นตัวเราหรือว่าสัตว์เลี้ยงนะคะ
อีกอย่างหนึ่งต้องระวังกันด้วยค่ะก็คือฝนฟ้าตกลงมาแล้วค่ะ นั่นดิ
แล้วมันบังเอิญบังเอิญไปตกในพื้นที่ที่แม่นกน้อยอุไรพรกำลังทำการแสดง
มันเกิดอะไรขึ้นบ้างไปดูค่ะ
โอ้โหเล่าก่อนเลยว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวันที่ยี่สิบมิถุนายนเมื่อวานนี้เองค่ะ
โอ้โหนักแสดงหมอลำกำลังจะขึ้นเวทีอะค่ะ
แต่อยู่เนี่ยลมฝนมันก็พัดมา
ไม่ทันตั้งตัวทั้งแดนเซอร์นักร้องนักดนตรีต้องวิ่งหนีออกมา
หลบฝนบางคนบอกโหต้องเกาะเต็นต์เกาะขาโต๊ะขาเตียง
ไม่ให้มันปลิวไปตามสายลมอะค่ะคุณ

ฉันก็พูดเผื่อไปก็คือต้องเกาะยึดให้มันอยู่แน่น

ใช่ครับจนกระทั่งช่วงค่ำเนี่ยเริ่มทำการแสดงไปไม่กี่ชั่วโมงครับคุณผู้ชม
ปรากฏว่าลมพายุครับโอ้โหเข้ามาแรงมากเลยครับ

ทำให้การแสดงเนี่ยต้องยุติกลางคันเลยครับ
ถือว่าเคราะห์ดีนะครับที่ครั้งนี้เนี่ยเวทีไม่ล้มมานะ

คุณจูด้งแม่น้องน้อยนี่บ่นอุบเลยนะ
ใช่ฮะเขาบอกว่าอะไรนะฮะคุณชนะ

เสียใจอดทำการแสดงกับคุณจูด้ง
ใช่ครับเพราะอุตส่าห์โอ้โหตั้งใจจะมาแสดงนะ
เจอ ฝนแบบนี้เขาบอกกรมอุตุหลอกแล้วเหรอ เนาะ
ก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอกก็ต้องบอกแทนทางกรมอุตุไว้ก่อนนะ
ว่าเออเขาคือการพยากรนะใช่เป็นแค่การคาดเดา
แต่ว่าก็มีความเป็นไปได้แล้วกรมอุตุก็มีเครื่องไม้เครื่องมือในการพยากรที่ค่อนข้างแม่นยำ
แต่อากาศเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงง่ายจริง
บางทีเจอลมเจอความร้อนที่เปลี่ยนนิดนึง
ทำให้ฝนที่เคยจะตกตรงนี้ก็ไม่ตกก็มีหรือบางทีที่คิดไม่ตกไม่ตก
ตกมาก็มีหลายครั้งเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคือบางทีมันก็สุดวิสัยจริงที่จะเกิดเหตุใช่ไหมคะ
ปักตะไคร้เลยไหม เดี๋ยวผมอาสาเดี๋ยวผมไปปักเอง
ได้ ผมเคยปักแล้วเนี่ยฝนหยุดนะ
ฝนหยุดตกเลยเหรอคะ ใช่ฝนหยุดแต่หิมะตกแทน
หนักกว่าฝนอีก เรียกว่าโลกาวิบัติแล้วอย่างนั้นนะ เงียบเงียบ
เงียบมุกนี้เงียบไปไม่เป็นไร ยังต้องใจสู้กันต่อ
คุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันหน่อยหลวงพ่อมาสะดอกเคราะห์
ไม่รู้ว่าสะเดาะแรงขนาดไหน ก็สะเดาะเคราะห์เคาะเคาะซะหัวแตกเลยครับ ยังไง โอ้ เฮ้ย
ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะเอาไปหาหมอ ไม่ได้กินเนี่ย เฮ้ย

เรื่อยเลยค่ะไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้วไม่ รอรถกู้ชีพ
โอ้โห เอาดูกันอีกทีคุณได้ยินนะเอาลองฟังนะ
เป็นไงจริงมันจะมีเสียงนะดังแพะ เดี๋ยวรอดูรอดูอะ
เคราะห์แล้ว ได้มาแล้วมาแล้ว นี่แล้วก็
หัวแตกเลยครับโหดจริงครับ
เรียกได้ว่าพระพระท่านนี้โหดจริง
ครับแล้วคนที่โดนเคาะหัวจนหัวแตก

ครับ ดังมากค่ะ
คนเจ็บที่หัวแตกต้องรีบส่งโรงพยาบาลก่อนเลย
ค่ะโอ้โหเพราะว่าเลือดไหลโจกไหลโจกเลยคุณชิสาคุณจูด้ง ใช่
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นภายในสำนักสงฆ์แห่งหนึ่ง
ที่อำเภอประสาทจังหวัดสุรินทร์เมื่อวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนที่ผ่านมา
ทีมข่าวต้องมาพูดคุยกับผู้บาดเจ็บ
ก็คือนายเสมอสายดวงอายุห้าสิบเก้าปีนี่แหละ
พอมาเห็นเนี่ยโอ้โหนักข่าวตกใจค่ะเพราะว่าเห็นนายเสมอเนี่ย
มีแผลที่ศีรษะต้องเย็บถึงเจ็ดเข็มเลยนะ
เจ็ดเข็ม อะจากนั้นก็เลยไปทำแผลเรียบร้อยแล้ว
พูดคุยกันซิว่าเหตุการณ์มันเกิดยังไง
เขาบอกว่าหลวงตาที่มาตีหัวเนี่ยชื่อว่าหลวงตาอ้วนนะ
ท่านเป็นเจ้าสำนักสงฆ์แห่งนั้นแหละแล้วเป็นพระที่ดูดวงเก่งมาก
แล้วในวันเกิดเหตุเนี่ยตัวเขาและสมาชิกในครอบครัว
เดินทางมาทำสังขทานต่อด้วยทำพิธีสะดอกเคราะห์ต่อชะตา
ตอนนั้นเนี่ยนั่งรออยู่ด้านหน้าก็มีญาติโยมอีกกลุ่มนึง
ทำบุญด้วยเหมือนกันแล้วก็ได้เข้ามาขอลัดคิวพบกับหลวงตาอ้วน
ตัวเขาเองเห็นว่าทางฝ่ายเขาเดินทางมาไกล
ก็เลยขอเข้าพบก่อนเท่านั้นเอง เออแต่ระหว่างนั้นนี่
หลวงตาอ้วนสังเกตเห็นว่าเหมือนกับยืนมองอยู่ด้านหน้าแล้วไม่ถูกชะตาหรือยังไง
นั่นแหละครับนั่นคือที่มาบอกว่าไม่ถูกชะตาเพราะอะไร
นี่เดินลงมาแล้วก็พูดลักษณะประมาณว่ามองมานานแล้ว ไม่ชอบหน้าเลย เออ
ไม่ถูกชะตาเลยเท่านั้นไม่พอยังด่าถึงบุพการีคนที่เป็นผู้เสียหาย
แล้วสักพักนะฮะ ไม้นั่นน่ะยาวนั่นน่ะครับ

สักพักไม่รู้อีท่าไหนตีเข้าไปที่หัวโอ้โหดูเลือดดิ
อันนี้เราต้องย้อมสีนะคะโอ้แล้วเลือดไหลแบบ โอ้โห
เลือดไหลเป็นน้ำเฮลบูบอยเลย อุ้ย เนี่ยฮะ
ก็มารู้สึกตัวอีกทีเนี่ยที่โรงพยาบาลเลยนะครับ
แล้วก็พักรักษาตัวอยู่สองคืนเลยครับเพราะว่ากระโหลกล้าวครับ
คุณจูด้ง คุณดูสิแผลน่ะเนี่ย นั่นเพิ่งเพิ่งจะตัดไหมออกนั่นน่ะครับ อ๋อ
เออ ใช่ฮะยาวมากเลยนี่เย็บประมาณเจ็ดเข็มเลยนะ เป็นรอยเลยอะ
แต่ว่ายังโชคดีครับที่ไม่มีเลือดออกในสมองครับ
ปัจจุบันเนี่ยมีแค่อาการปวดหัวแล้วก็ปวดศีรษะนะฮะ
ว่ายังไงต่อล่ะติดใจไหมเขาบอกก็ยังติดใจอยู่และที่สำคัญความเจ็บยังติดหัวแผลยังคาอยู่เลยเห็นไหมล่ะ แล้วเขาบอกอย่างนี้ถึงแม้ว่าหลวงตาอ้วนเนี่ยทำร้ายอะไรแบบนี้ก็อยากจะให้ออกมาพูดหน่อย โอเคอืม
ว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่าไม่ถูกชะตาจริงหรือไม่
แล้วชาวบ้านในพื้นที่เขาเองก็ตั้งข้อสังเกตว่า
ถ้าเกิดว่าหลวงตา ไม่สบายเป็นอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับทางจิตขึ้นมา

ก็ปล่อยอยู่ในสำนักสงฆ์อย่างนี้แล้วอยู่แค่รูปเดียว
แล้วถ้าเกิดว่าท่านมีอาการแบบนี้อีก
แล้วชาวบ้านคนอื่นจะเป็นยังไง ค่ะ ใช่ไหม ครับ
ต้องบอกต่อกันแบบนี้แหละ

คุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้หน่อย
เป็นเรื่องของสามีภรรยาโอ้โห
สามีดีเด่นถือกระเป๋าให้ภรรยาทำเอาแบบ
ภรรยานี่ยิ้มแก้ปลีเลยครับ
โหลุงขาไปไหนมาไหนไม่อายเหรอเนี่ย

ลุงไม่อายหรอกลุงรักเมียลุง

คุณผู้ชม นี่อันนี้คุณสามีนะ ถือกระเป๋า

ดูเป็นคนดี เออถือกระเป๋าให้ภรรยาน่าชื่นชม

เอ้าภรรยาครับ กระสอบอาหารสุนัข โอ้โห แบกกระสอบ โอ้

ไม่ค่อยยุติธรรมเลยเนาะ ถือกระเป๋าให้เหมือนจะดีแต่สุดท้ายให้ภรรยาแบกกระสอบซึ่งหนักกว่าอย่างเงี้ยเหรอนั่นน่ะสิ ฮะใช่
แต่ก็โอเคอยู่นะ ผู้หญิงยุคนี้สมัยนี้ก็แข็งแกร่งปกป้องผู้ชายได้อะเอาจริง

ใช่ครับเราลากันไปด้วยคลิปน้องหมากับน้องแมวนะครับ
ลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง